ชาวบ้านหลายพื้นที่เขาก็ต้องการกำลังใจต้องการที่พึ่งที่ยึดเหนียวนะคะ
ก็เลยเอาเสื้อแดงแบบนี้แหละค่ะมาแขวนหน้าบ้านเลยเพราะหวังว่าจะช่วยขจัดปัดเป่าโควิดให้พ้นไปได้ค่ะ
เห็นไหมคะเนี่ยเสื้อสีแดงแขวนอยู่บริเวณเสาบ้านขื่อบ้านตรงนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านหนองไคร่นุ่น
ตะบนท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นคือชาวบ้านเขามีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วอะค่ะ
ว่าถ้าเอาเสื้อแดงมาแขวนไว้หน้าบ้านจะเป็นการป้องกันผีแม่ม่ายที่จะมาเอาชีวิตของชายหนุ่มในบ้าน
แล้วก็ยังเชื่ออีกว่าจะเป็นการขับไล่โรคระบาดนี่เขาเชื่อแบบนี้จริงแต่ว่าช่วงนี้ผีแม่ไม้ไม่มีแล้วล่ะ
แต่มีโรคโควิดนี่แหละที่กำลังระบาด ชาวบ้านก็เลยคิดว่านอกจากจะปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐแล้วนะคะ
ก็ต้องอาศัยวิธีการโบราณตามความเชื่อด้วยการเอาเสื้อสีแดงมาห้อยด้วยนี่แหละจะได้สบายอกสบายใจ
พี่เชื่อแบบไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เมื่อก่อนสมัยสมัยก่อนมันจะมีโรคโรคเขาเรียกโรคหาอะไรนี่แหละ
ทีนี้ก็เขาจะเอาเสื้อแดง แล้วก็จะเป็นพวกขิงขาตะไคร้แล้วก็ใบกะเพรานะครับ
อันไหนที่มันทำให้ให้ดับทุกข์ได้ดับคาวได้เขาเขาจะมากันที่หน้าบ้านแล้วมาแขวนที่หน้าบ้านเหมือนเสื้อ
เสื้อก็ต้องสีแดงเขาจะได้กลัว
ไม่ว่ากันเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ
ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาก็เชื่อกันแบบนี้ก็เอามาแขวนกัน
แต่นอกจากนี้เขาก็ยังปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขใส่หน้ากากอนามัยอยู่ห่างกัน
ล้างมือให้สะอาดพกเจลอนามัยเจลแอลกอฮอลมาล้างมือกันด้วย
แบบนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องทำให้เราห่างไกลจากโควิดได้นั่นเองนะคะ